ไม่รู้จะดับทุกข์กันยังไงดีเลยจริงวงการผ้าเหลืองไม่แผ่วเลยนะคะ

ล่าสุดมีคลิปหลุดมาอีกแล้วช็อกกันทั้งกุฏิ
เป็นคลิปเจ้าอาวาสกำลังเขาใช้คำว่าอะไรนะ
พาดหัวใช้คำว่าอะไรไม่รู้ว่าแต่ดิฉันใช้คำตรงเลยละกันนะคะ

ผู้ชายอยู่ในกุฏิก็ต้องเซ็นเซอร์จอเต็มแบบนี้
เพราะไม่รู้จะแพรมส่วนไหนให้ดูจริงมันดูไม่ได้อะค่ะ
คือผู้ชายใช้ปากสำเร็จความไคร้ให้ผู้ชาย
ใช่ค่ะคาผ้าเหลืองน่ะเห็นไหมคะ

เป็นเจ้าอาวาสที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ

ไม่รู้เหมือนกันแต่วันนี้เนี่ยเราไปคุยกับเจ้าอาวาส

เพราะว่าศึกทั้งน้ำตาเลย
คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เขาบอกว่าเกิดขึ้นในกุฏิ
ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เขาบอกว่าวัดนี้เนี่ยมีพระอยู่รูปหนึ่ง

กินเหล้าไม่ว่าพาผู้ชายมานอนด้วยอีกต่างหาก
แล้วถามว่าเอ้าแล้วนี่แบบคณะกรรมกงกรรมการวัดผู้นำชุมชนอะไรอะไม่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

นี่แหละ ในวัดเนี่ยมีพระทั้งหมดสามรูปรวมเจ้าอาวาสแล้ว นี่คือพระประสิทธิ์ธรรมกาโมเจ้าอาวาสวัดค่ะ
ได้คุยกับพระครูนาวินอนาลโยพระเลขาธิการเจ้าคณะอำเภอภูเวียงบอกว่า
อาตมาเห็นคลิปแล้วรู้ทันทีว่าเป็นใคร
เพราะอาตมาเป็นคนแต่งตั้งตำแหน่งนี้ให้เอง
เจ้าคณะอำเภอก็เป็นพระอุปชาด้วย
ซึ่งทางด้านพระครูนาวินมาเลยนะคะมาที่วัดนี้เลยค่ะแล้วก็
มาพร้อมกับคณะสงฆ์ให้สอบสวนและสุดท้ายก็มีมติให้พระประสิทธิ์ศึกทันทีนะคะ
พระประสิทธิ์คือน้ำตาไหลเลยแต่ก็ยอมศึกแต่โดยดีค่ะ
เราส่งคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปพบกับนายประสิทธิ์
เมื่อวานเป็นพระวันนี้เป็นนายแล้วนะคะ
ไปคุยอีกครั้งหนึ่งตกลงยังไงเพราะเขาปฏิเสธเสียงแข็งจริงว่ามันไม่ใช่เขาอะ
ซึ่งอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยพูดไปก็เสียงสั่นไป
บอกไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมจริง
คนนี้คนนี้ที่ใส่เสื้อลายขาวดำนี่คืออดีตเจ้าอาวาสนะคะนายประสิทธิ์

แต่คนผู้ชายที่แก้ผ้าที่นอนถูกกระทำชื่อโก้

ก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วพี่รู้ได้ไงว่าเขาชื่อโก้อะ
เพราะว่าในคลิปมันไม่เห็นหน้าเขานะ
คือเห็นว่าเขาแก้ผ้าแต่ไม่เห็นหน้าเขานะ

อันนี้แซ็กเล่านะบอกว่านายประสิทธิ์ก็อึกอักอึกอัก
แล้วก็บอกว่าอืมดูจากหุ่น

ซึ่งนายประสิทธิ์ยังบอกด้วยว่าเนี่ยที่เห็นผ้าม่านในคลิปอะ
มันแค่คล้ายคล้ายกันกับกุฏิที่ที่เขาอยู่อ่า

ทีมข่าวเลยบอกว่าอ้าวถ้าเกิดสมมุติว่าพระในคลิปไม่ใช่
คุณประสิทธิ์จริงแล้วทำไมยอมศึกอะ
ก็ทำตามคำแนะนำของผู้นำชุมชน
เพราะมีเรื่องอื้อเฉาเขาก็เลยให้ศึกไปก่อน
แต่หลังจากนี้ก็ว่าจะมาบวชใหม่อีกนะเพราะไม่มีที่ไป
เอ้า ไม่เป็นไรเขามีสิทธิ์ที่จะแก้ต่างให้ตัวเองถูกไหมพี่อุ๋ย
ก็เลยบอกว่าผมขอเข้าไปดูในกุฏิได้ไหม
ให้มันเทียบกันชัดเลยว่ามันใช่ไม่ใช่
เห็นไหมถือคลิปเทียบเลยปรากฏแซ็กบอกว่า
เอางี้นะพี่อุ๋ยไล่ตั้งแต่ที่นอนสีเขียว
ผ้าม่านกระเบื้อง ดูเทียบในคลิปที่นอนเหมือนกันไหมคะ อ่า
ผ้าม่านในคลิปกับในกุฏิที่แซ็กเข้าไปดูเหมือนกันไหมคะ
ผนังกำแพงยังเหมือนเลยนะสีขาวตรงผ้าม่าน อ่า
กระเบื้องในคลิปกับกระเบื้องในกุฏิที่แซ็กไปดูเหมือนกันไหมคะ
อ่าคือแซ็กบอกว่าขอประทานโทษด้วยมันตรงปกเหลือเกิน

เขาบอกว่าก็คือมันคือมันก็อาจจะเป็นไปได้นะ
ไขเปิดกุฏิตอนเขาไม่อยู่
แล้วก็เอาพระรูปอื่นมากระทำอนาจารย์สร้างสถานการณ์ใส่ร้าย

นี่เรายิงให้ดูไลน์ชัดขนาดนี้เลยเหรอคะ
ว่าลายที่นอนการ์ตูนมันคล้ายกัน
คือสรุปเป็นเป็นกุฏิผมนี่แหละแต่ว่าไนโก้มากับพระรูปอื่น
อาจจะเอากุญแจกุฏิที่เคยให้ไว้
แล้วก็เอาพระรูปอื่นมากระทำอนาจารย์ใส่ร้ายผมหรือเปล่า
แต่พระรูปอื่นเนี่ยพระที่ท่านบอกให้ศึกอะ
ท่านบอกโอ้โหดูนิดเดียวก็รู้แล้วว่าใคร
นั่นน่ะสิแต่ประเด็นก็คือไนโก้มีกุญแจกุฏิเจ้าอาวาสด้วยเหรอคะ

อะ ทีมข่าวเลยถามใหม่ว่า แล้วคุณประสิทธิ์ชอบไนโก้หรือเปล่า

อดีตเจ้าวาดตอบไม่ได้ชอบแล้วชอบได้ยังไง
ผมเนี่ยเคยมีแฟนก่อนจะบวชนะ
แซ็กรีบถามสวนเลยผู้ชายหรือผู้หญิงครับ

ผู้ชายเอ้ย ผู้หญิง
อะ ลองฟังไหมคะ อืม เนี่ย ที่นอนเหมือนหมดเลย

ไม่ได้มีความชอบอะไรแบบนี้ ไม่เลย ไม่ชอบด้วยคนอย่างนั้น เออ ไม่ไม่ชอบ เหรอ แล้วชอบคนแบบไหน ไม่ชอบอะไรเลยแฟนผู้หญิงผู้ชายครับ ผู้ชาย
ผู้หญิงนี่แหละผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิง เนี่ยเห็นไหมผู้หญิง

แม่ อ้าวนายอานนท์กุลสถานผู้ใหญ่บ้านก็บอกนะคะว่า
ไอ้เรื่องที่มาบอกว่าผู้นำชุมชนกรรมการวัดโกงเงินวัดยักยอกเงินอะไรเนี่ย

วัดนี้เนี่ยงบประมาณยังไม่มีชื่อเสียงก็ไม่มี

ไอ้การทำนุบำรุงวัดนี่ก็มาจากการร่วมบริจาคเล็กน้อยนี่แหละ
อยากตรวจสอบเมื่อไหร่ก็มาได้เลยตรวจสอบได้หมด
ส่วนเรื่องคลิปที่ปรากฏเนี่ย
ให้ถือเป็นเรื่องของสงฆ์แล้วกันไม่อยากข้องเกี่ยว
แต่ถ้าเท่าที่ดูมันก็เป็นสถานที่ที่กุฏินี้จริง

อยู่นอกเหนือสิทธิ์ที่จะเป็นคนตัดสินใจ

ของวัดนี้นอกจากพวกผมจะหามาบูรณะเท่านั้น
ถ้าบุคคลที่กล่าวหาว่าเรื่องเงินเนี่ย

นำเงินในส่วนนี้ไปออกนอกรู่นอกทาง
ผมบอกว่าให้มาตรวจสอบได้
ผมกล้าจะที่จะให้ตรวจสอบด้วยความเป็นจริง
คือตามคลิปเนี่ยผมไม่ได้ปากใจครับ

ถ้าท่านทำผิดก็เป็นเรื่องของท่าน
ก็เดินทางมาตรวจสอบเก็บข้อมูลจากพยานแวดล้อมตรวจสอบกุฏิของนายประสิทธิ์แล้วก็รายงานผู้บังคับบัญชาแล้วนะคะ
ซึ่งหลังจากศึกเรียบร้อยแล้วเนี่ยนายประสิทธิ์ก็เก็บข้าวเก็บของออกจากกุฏิกลับบ้านที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยค่ะ
ก็มีชาวบ้านขับรถพาไปส่งเท่ากับว่าเป็นการยุติการบวชสิบสี่พันศาไว้ชั่วคราว
แต่หลังจากนี้เขาบอกแล้วไงว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาบวชใหม่เพราะไม่มีที่ไป
ก็เลยไม่รู้ว่าจะบวชใหม่จริงไหม
คือถ้าเป็นเหตุผลเพราะว่าจะมาบวชใหม่เพราะไม่มีที่ไปไม่มีบ้านอยู่เนี่ยอืม

คือไม่ได้ไม่ได้บวชเพราะว่าอยากศึกษาในพระธรรมหรืออะไรอย่างนี้เหรอคะ?
ไม่ได้บวชเพราะว่าเลื่อมใสทางพระพุทธศาสนาตัดแล้วซึ่งกิเลสทุกอย่าง
นี่บวชเพราะไม่มีที่ไปไม่มีที่อยู่

หนึ่งก็คือเอาล่ะเขาบอกว่าไม่ใช่เขา

ถ้าเกิดจะเอาให้ชัดก็ต้องพึ่งตำรวจ
ในการไปหาพยานหลักฐานต่างเพื่อจะยืนยันให้ได้ว่าเป็นตัวเขา
แต่ท่านเลขาธิการเจ้าคณะอำเภอภูเวียง

ท่านบอกอัตมาเห็นคลิปแล้วรู้เลยว่าใคร

เพราะเป็นคนแต่งตั้งตำแหน่งนี้เอง

แม้เจ้าตัวจะปฏิเสธ คือคุณประสิทธิ์เนี่ยผมว่าบวชเรียนมาก็เยอะนะถึงขั้นสิบสี่พรรษา
รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว ถ้าจะกลับมาบวชอีกเนี่ย
จะมีญาติโยมเขากราบไหว้หรือเปล่า บวชได้เหรอพี่อุ๋ย
ถ้าปราชิกเนี่ยยังไงก็บวชไม่ได้เสพเมถุนยังไงก็บวชไม่ได้
อ๋อแต่อันนี้เขาศึกเนี่ยเขาไม่ได้เขาอ้างว่าเขาไม่ได้เสพไม่ถุน
เขายอมศึกเองเพราะว่าเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องวุ่นวายต่อเนื่อง
เหมือนกับหลวงตา หลวงตาอ๋อยหลวงพี่อ๋อย
นั่นที่ว่าเอาผ้ารัดศีรษะจำได้ไหม
อันนั้นก็บอกเขาศึกเอง ค่ะแล้วก็กลับมาบวชใหม่
อันนี้เขาก็มาแนวนั้นนั่นแหละ แต่ถ้าจะอ้างว่า
เอาไม่ได้เสพเมถุนเสพเมถุนแบบไหนยังไง
อาบัติปราชิกมีสี่อย่างนะหนึ่งนั้นคือเสพเมถุน
ตามกฎของสงฆ์ในเสพเมถุนนี่คือจะผู้ชายผู้หญิง
หรือว่าจะเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่ อ่า
มันไม่ใช่ถึงขั้นต้องมีความสัมพันธ์ทางเพศกันแบบ
เขามีระบุไว้แล้วว่าเสพเมถุนคืออะไรบ้าง
ที่คุณทำแบบนั้นคุณในคลิป อันนั้นคือเสพเมถุนแล้ว

ถูกต้องความจริงไม่ต้องจับศึกด้วยซ้ำ
แต่เอาละเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำ

พอไม่อย่างนั้นก็จะมีคนอย่างนี้เรื่อย
คือปราชิกแล้วไม่ไม่ยอมรับ

ฟังแล้วก็แบบหน่วยงานไหนต้องเข้าไปช่วยไหมคะ
ก็เนี่ยฮะสำนักพุทธแล้วก็ตำรวจนี่แหละต้องช่วยกันนะครับ